ส่วนคดีนี้เป็นคดีสะเทือนขวัญที่สุพรรณบุรีนะคะ
วัยรุ่นเจาะยิงหัวร้อยตำรวจตรีสิ้นใจเสียชีวิตค่ะ
ที่ล่าสุดค่ะตำรวจจับกลุ่มคนร้ายได้แล้ว
เจ้าตัวสารภาพนะคะบอกว่ารู้สึกคับแค้นใจค่ะ
ถูกตำรวจนายนี้ว่ากล่าวตักเตือนมาแล้วหลายครั้ง
พอเจอกันสบโอกาสนะคะก็เลยลั่นกระสุนสังหารเลยค่ะ

เ
ใจเย็น
มอบ
ปืนอยู่ไหน ปืนอยู่ไหน ปืนอยู่ไหน ปืน ปืนอยู่ไหน ปืนอยู่ไหน นี่เป็น
วินาทีที่ตำรวจชุดสืบสวนจังหวัดสุพรรณบุรี

บุกเข้าจับกลุ่มนายสิทธิพงศ์หรือโม่งจ่าสะอาด
อายุยี่สิบสามปีผู้ต้องหาก่อเหตุยิงหมวดโย่ง
รองสารวัตรกองกำกับการสืบสวนสอบสวน

เสียชีวิตภายในปั๊มน้ำมันที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรี
เมื่อคืนวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ตำรวจจับกลุ่มในโม่งได้ที่อำเภอศรีราชาชนบุรี
ก่อนนำตัวกลับมาสอบสวนที่สพเมืองสุพรรณบุรีเมื่อช่วงเช้า

เป็นผู้ลงมือก่อเหตุยิงร้อยตำรวจตรีชาญวิทย์จริง

ตักเตือนเรื่องที่ตัวเองและกลุ่มเพื่อน
ดื่มเหล้ามั่วสุมภายในปั๊มน้ำมัน
ที่ผ่านมาเคยถูกตักเตือนเหตุการณ์ในธรรมนองเดียวกันมาแล้วหลายครั้ง
ทำให้มีความแค้นสะสมจึงตัดสินใจก่อเหตุในที่สุด
ตลอดการควบคุมตัวในโม่งไม่ได้ตอบคำถาม
ใดกับนักข่าวเพียงแต่บอกว่า
ผมขอโทษผมผิดไปแล้ว

เอาตอนนี้เป็นพื้นที่ของโมแล้ว

ตอนนี้พอมีสติแล้วอยากจะบอกอะไรกับครอบครัวผู้เสียชีวิตคะ ก็ขอโทษ
นายสุวัสดิเจริญน้องชายของหมวดโย่ง
บอกว่าพี่ชายรักและภูมิใจในอาชีพตำรวจ
ที่ผ่านมาคนในครอบครัวเป็นห่วง
เนื่องจากพี่ชายมีบุคลิกพูดจาโผงผางพูดจาตรง

หลังจากที่ตำรวจจับกลุ่มตัวคนร้ายได้

แต่ยังไม่มีโอกาสฟังคำขอโทษจากปากผู้ต้องหา

คำขอโทษยังน้อยเกินไปกับการที่ตัวเองต้องสูญเสียพี่ชายไป
ดีใจที่ทางทางตำรวจได้จับคนร้ายได้

การของกฎหมายแล้วก็ เขาก็ชดใช้กรรมของเขาเอง
เพราะว่าพี่แกเป็นคนตรงตรงมาก

ใจร้อนนิดนึงแต่ก็คือแกก็มีเหตุผลเป็นคนมีเหตุผล
แต่แกเป็นคนที่จะกล้าตัดสินใจนะครับ

เหตุการณ์นี้ครอบครัวคนตายไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้น
ซึ่งจุดเกิดเหตุอยู่ห่างจากบ้านของหมวดโย่ง

หลังเกิดเหตุคนร้ายได้ขับรถหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว
และไม่ย้อนมาดูเหตุการณ์อีกเลย
สุดท้ายในโม่งโดนข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และพกพาอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนในกล้องเพื่อนอีกคนโดนข้อหาเดียวกัน
ขณะที่พักพวกอีกเจ็ดคนที่นั่งกินเหล้าในปั๊มน้ำมัน
เข้าข่ายฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินสถานการณ์โควิดมีความผิดร่วมกัน
ไว้เพียงภาพความเศร้าโศกเสียใจของญาติพี่น้องตำรวจน้ำดี
ที่ต้องมาจบชีวิตเพราะในโม่งมือสังหาร
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน